อยู่ในสวนยางพาราที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
ทีนี้ลูกชายพอรู้ว่ามันมีศพแบบนี้ลงพื้นที่ไปดู
ลูกชายบอกว่าชัวร์เลยคุณแม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่หายออกจากบ้านไปสักประมาณ๑สัปดาห์
และก็บอกว่าไม่ติดใจสำหรับสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากว่าแม่หายจากบ้านแบบนี้เป็นปกติ
และที่สำคัญแม่คือเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ
หลังจากที่เขาได้รับแจ้งแล้ว
ตำรวจสพเมืองตรังพร้อมกับแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางไปที่สวนยางพาราจุดเกิดเหตุ
หลังจากที่ได้รับแจ้งบอกว่าพบศพในบ่อร้าง
คือได้รับแจ้งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่สามารถนำศพขึ้นมาได้
ก็เลยเดินทางกลับไปอีกครั้งช่วงเช้าของวันนี้
จากการตรวจสอบพบว่าบริเวณปากบ่อ
คือมีย่าปกคลุมอยู่ทึบเลยนะ
ชาวบ้านเองเจ้าหน้าที่เองก็เลยต้องช่วยกันค่ะ
เกลี่ยย่าออกมาจนกระทั่งไปพบศพลอยขึ้นมา
ขึ้นอืดเลยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันใช้ผ้าขาวแบบนี้นะพันให้มันเป็นเกลียว
แล้วก็คล้องศพขึ้นมาใช้เวลาแบบนี้คุณผู้ชม
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เลยนำศพเอาขึ้นมาได้
เจ้าหน้าที่พอนำศพขึ้นมานะคะนายสรายุทธ์อายุสุข
ก็เป็นลูกชายของผู้ตายบอกว่าไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าศพก็คือแม่ของตัวเองนั่นแหละ
แม่ของตัวเองก็คือนางสอนอายุสุขอายุหกสิบหกปี
คุณแม่เป็นคนสติไม่สมประกอบ
มักจะหายออกจากบ้านไปนานหลายวันในแต่ละครั้ง
ทุกครั้งที่หายไปจะมีคนรู้จักหรือญาติพามาส่งที่บ้าน
แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาน้าสะพ้ายโทรมาบอกว่า
แม่หายจากบ้านสักประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว
แต่ตอนนั้นลูกชายก็บอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร

พอมาเมื่อคืนอบตในพื้นที่โทรศัพท์มาบอกว่าเจอศพนะ
เจอศพในบ่อร้างข้างบ้านคาดว่าน่าจะเป็นแม่
ก็เลยเดินทางไปดูพอไปดูเนี่ยก็ยืนยันแล้วค่ะว่าเป็นแม่ของตัวเองจริง
ลูกชายและญาติบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ก่อนที่จะมอบให้ญาติไปดำเนินการตามศาสนาต่อไปค่ะ